สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่เก้ากันยายนที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ
นอกจากจะเป็นวันมงคลวันที่เก้าเดือนเก้าแล้วนะคะ
ก็ยังเป็นวันหนึ่งค่ะที่มีความสำคัญนะคะ
เนื่องจากจะมีดาวดวงหนึ่งค่ะโยกย้ายราศี
นั่นก็คือดาวเก้าหรือว่าดาวเกรดนั่นเองนะคะ
การที่ดาวเกรดค่ะมีการโยกย้ายราศีในวันมงคลแบบนี้นะคะ
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้ง๑๒ราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
แต่ดวงชะตาของคุณจะมีความก้าวหน้าในด้านไหน
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
กลุ่มราศีที่ดวงมีเกณฑ์ก้าวหน้าในเรื่องของการเงินดวงมีเกณฑ์รวยเงินรวยทรัพย์รวยความสำเร็จ
ได้แก่ชาวราศีพฤษภ สิงห์ พิจิก และกุมค่ะ
สำหรับทั้งสี่ราศีนี้นะคะเรียกว่าความรวยกำลังมาเยือนแล้วค่ะ
เพราะว่าหลังจากวันที่เก้าเดือนเก้าผ่านไปนะคะดาวเกรดจะมีการโยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีค่ะ
เรียกว่าดาวเกตย้ายมาให้โชคนะคะ ส่งผลทำให้ดวงการเงินของทั้งสี่ราศีนี้เปิดอย่างเต็มที่ค่ะ
จะพูดว่าคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองเนี่ยอันนี้อาจจะน้อยเกินไปนะคะ
เพราะว่าทั้งสี่ราศีนี้ค่ะจะมีเกณฑ์รับทรัพย์อย่างเต็มที่เลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะคุณเคยมีปัญหาในเรื่องของการเงินการเงินติดขัดดวงกระเป๋าเงินรั่วใช้จ่ายเงินเยอะนะคะ
หลังจากวันมงคลนี้ผ่านไปค่ะดวงการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ
อุปสรรคทางด้านการเงินก็จะคลี่คลายไปค่ะส่วนในเรื่องของรายได้พิเศษนะคะบอกได้เลยนะคะว่ามีโอกาสได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ถ้าในช่วงนี้นะคะคุณทำอาชีพเสริมนะคะหรือว่ามีการลงทุนเพิ่มเติมค่ะ
นอกเหนือจากการลงทุนที่มีอยู่เนี่ยมีโอกาสนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินความคาดหมายค่ะ
ต่อมาเป็นกลุ่มราศีที่ดวงก้าวหน้าในเรื่องของการงานดวงมีเกณฑ์รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ
ได้แก่ชาวราศีเมถุน กัน ตุล และธนูค่ะ
ดวงของทั้งสี่ราศีนี้นะคะเรียกว่ามีความโดดเด่นมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หลังจากวันที่เก้าเดือนเก้าผ่านไปค่ะ
ชีวิตของคุณก็มีแนวโน้มว่าจะเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ดวงชะตาของทั้งสี่ราศีค่ะมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะถ้าคุณทำงานประจำหรือว่าเป็นข้าราชการอยู่นะคะ
ก็มีแนวโน้มว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน
ไปในทิศทางที่ดีค่ะอาจจะมีการโยกย้ายภายในไปกินตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ
ส่วนคนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะอันนี้ก็ดีไม่แพ้กันเลยนะคะ
เพราะว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ทำมาค้าขึ้นค่ะมีโอกาสที่จะตั้งหลักปรักฐานได้นะคะ
หากในช่วงนี้ค่ะคุณวางแผนว่าจะไปทำการตลาดหรือว่าจะไปหาลูกค้าเพิ่มนะคะ
ต้องรีบลุยโดยด่วนเลยค่ะเพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ
และกลุ่มราศีที่ดวงก้าวหน้าในเรื่องของการดำเนินชีวิตดวงมีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกอย่างแท้จริง
ได้แก่ชาวราศีเมษกรกฎมังกรและมีนค่ะ
ทั้งสี่ราศีนี้นะคะเรียกว่าดวงชะตาดีขึ้นค่ะหลังจากวันมงคลผ่านไปนะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้ไปค่ะดวงดีจริงนะคะแต่คุณก็ยังต้องเหนื่อยอยู่ดีค่ะ
ทุกอย่างคุณจะต้องลงมือทำด้วยตัวของคุณเองนะคะ แต่สิ่งไหนที่คุณทำด้วยสองมือของคุณค่ะ
สิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะเหนื่อยนะคะ
แต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่าและดีต่อใจอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะหมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีค่ะ
จะเป็นการปิดทองก็ดีค่ะหรือว่าจะเป็นการถวายผ้าห่มองค์พระก็ดีมากนะคะ
เพราะว่าการทำบุญแบบนี้ค่ะจะเป็นการเสริมดวงชะตาราศีของคุณโดยตรงนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ